กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะคะช่วงนี้จะพาไปดูเหตุสลดที่เกิดขึ้นในจังหวัดลำปางค่ะ
สุดท้ายเนี่ยดื่มกันไปดื่มกันมาเกิดทะเลาะกันด้วยความหึงหวง
ไปตีภรรยาตีจนหลายครั้งเลยค่ะสุดท้ายภรรยาตัวเองเสียชีวิตเลยนะคะ
ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยคุณผู้ชมพันตำรวจโทสืบสกุลขุนเพิ่ม
สารวัตรสอบสวนสภ.เมืองลำปางรับแจ้งเหตุ
มีคนเสียชีวิตที่บ้านเลขที่ แปดสิบแปด บ้านใหม่พัฒนาหมู่ สิบสาม ตำบลพิชัย อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุไปพบศพนางศรีวันนันทวงศ์อายุห้าสิบหกปีนอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ภายในเพิงพัก
ซึ่งอยู่หลังบ้าน สภาพที่ศีรษะมีบาดแผลจากการถูกตีด้วยของแข็ง
ลำตัวมีร่องรอยฟกช้ำจากการถูกทำร้ายหลายแห่ง
ขณะที่บันไดบ้านและพื้นบ้านหน้าบ้านเนี่ยนะคะพบกองเลือดหลายกองทีเดียว สอบสวน
บุญเที่ยงทาเครืออายุเจ็ดสิบสองปีเป็นสามีผู้ตายตอนแรกให้การไม่รู้เรื่องนะคะพูดจาวกวนเพราะว่ายังอยู่ในอาการเมาสุราบอกแค่ว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นต่อมาเจ้าหน้าที่พยายามเค้นสอบ
จนนายบุญเที่ยงยอมรับว่าเมื่อคืนเนี่ยนั่งดื่มสุรากับภรรยาแล้วก็เพื่อนอีกคนรวมทั้งหมดสามคน
จากนั้นเพื่อนขอตัวกลับบ้านไปก่อนตนกับภรรยาก็นั่งกินกันต่อ
สักพักทะเลาะกันด้วยเรื่องหึงหวง เนื่องจากภรรยามีอายุน้อยกว่าเกือบ ยี่สิบ ปีนะคะ
ฟาดศีรษะภรรยาไปหนึ่งครั้งแต่ว่าภรรยาต่อสู้โดยหยิบมีดมา
ทำท่าจะแทงตัวเองก็เลยทุบตีภรรยาอีกหลายครั้งก่อนที่ภรรยาจะแน่นิ่งไป

จะไปเรียกภรรยาทีนี้เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่น

ก็เลยบอกให้ลูกโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
เพราะไม่รู้ว่าภรรยาเสียชีวิตไปด้วยสาเหตุใด

ไปสอบสวนที่สภ.เมืองลำปางแล้วนะคะ

แล้วก็ยังคงมีอาการมึนงงสับสน
ส่วนญาติเนี่ยเปิดเผยว่าผู้ตายกับผู้ตายกับสามีเนี่ยอยู่กินกันมาหกปีแล้ว
ทะเลาะกันบ่อยครั้งโดยเฉพาะเวลาเมาสุรา
จนกระทั่งมาเกิดเหตุสลดขึ้นเนี่ยนะคะ